ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของรถป้ายแดงหน่อย

เราต้องเอาไปเปลี่ยนเป็นป้ายขาว
ระยะเวลาตามกำหนดของขนส่งทางบก
นี่ครอบครัวนี้นะครับออกรถกระบะป้ายแดง
คือป้ายแดงแท้เนี่ยต้องมีมีตัวอักษรขอสอเนี่ยนูนอยู่มุมล่างด้านขวา
แล้วคุณต้องได้เล่มทะเบียนสีน้ำตาลใช่ไหมเป็นเล่มทะเบียนชั่วคราว
ปัญหาก็คือว่าบางทีคนที่ได้ป้ายแดงไปออกรถไปเนี่ย
รอทะเบียนสวย ก็เลยติดป้ายแดงไปนานหน่อย
ป้ายขาวไม่เอามาไปเปลี่ยนป้ายขาวป้ายแดงมันก็ไม่วนกลับมาที่โชว์รูม
ถ้าไม่มีป้ายแดงก็ออกรถให้กับลูกค้าไม่ได้
เนี่ยทางครอบครัวเนี่ยเขาไปออกกระบะป้ายแดงกับศูนย์รถ
โชว์รูมรถแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
เซลล์ก็เนี่ยเอาป้ายแดงให้เรียบร้อยก็เอารถออกไป ใช้นะครับ ค่ะ
แต่วันดีคืนดีเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ป้ายแดงปลอม
วันนี้ทางผู้ที่เขาตกเป็นผู้เสียหาย
เนี่ยเขาเลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็เลยพาผู้เสียหายนะครับมาที่สภ.พระนครศรีอยุธยานะครับ
ผู้เสียหายก็คือคุณเกิดกูลยิ้มละมัยอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะแล้วก็คุณยายนะครับ
นี่มาพบภูมิกับการสพพระนครศรีอยุธยาพันตำรวจเอกอำนวย อำนวยพันนินน้อยนะครับ
เพื่อขอความเป็นธรรมทางคดีนี้ ทางน้องเกิดกูลเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
เมื่อตุลาคมปีที่แล้วปีหกสี่ที่บ้านไปออกรถ ป้ายแดงที่ศูนย์แห่งหนึ่ง
ลำลูกกาปฐุมธานีเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ
แล้วก็เป็นรถคันแรกของครอบครัวด้วยนี่รถกระบะเอามาใช้งานนะครับ
นี่นี่มันเลยแล้วด้วยซ้ำนี่ออกหกสี่นะตุลาหกสี่ผ่านตุลาหกห้ามาแล้วจนมาถึงมกราหกหกแล้ว
ก็ยังไม่ได้ป้ายขาวถามไปยังเซลล์เซลล์ก็บ่ายเบียงตลอด
บอกทางกรมการขนส่งทางบกเขายังไม่ส่งมาให้
จนสิบสองธันวาคม เกิดกูลเนี่ยเขาบอกผมเป็นช่างแอร์ผมมาทำงานที่พระนครศรีอยุธยา
ถูกตำรวจเรียกตรวจแล้วก็ถูกจับกลุ่มข้อหาใช้แผ่นป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายแดงปลอม
ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ป้ายแดงที่ผมใช้อยู่มันคือป้ายปลอม
ตำรวจก็คุมตัวมาส่งสพพระนครศรียุธยาที่เป็นท้องที่เกิดเหตุ
แจ้งข้อหาใช้เอกสารทางราชการปลอม ไม่มีใบขับขี่รถยนต์แล้วก็ยึดรถเอาไว้ด้วย ค่ะ
ทางครอบครัวก็ต้องไปหากู้เงินนอกระบบมา เงินนอกระบบต้องเสียดอกเบี้ยนะฮะ
ต่อเดือนถามว่าเอามาเป็นค่าอะไรก็มาประกันตัวตัวของเกิดกูลเองเนี่ยค่าประกันตัวหนึ่งแสนบาท
เท่ากับราคารถ คือห้าแสนบาท เพราะว่าเขาถูกแจ้งข้อหาใช้เอกสารทางราชการปลอม โอ้โห
กลัวจะเป็นรถเถื่อน หรือว่ารถผิดกฎหมาย
หลังจากถูกจับไปแล้วนะครับทางศูนย์ที่ไปซื้อรถ
ถึงเพิ่งส่งป้ายทะเบียนป้ายขาวมาให้
ถูกจับสิบสองธันวาส่งป้ายขาวมาให้

ทางคุณเกิดกูลกับทางคุณยายกับทางครอบครัว
มาร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด แล้ววันนี้ก็เลยพามาขอความเป็นธรรมทางคดีที่โรงพักนะฮะ ค่ะ
เพราะตอนนี้เขาเดือดร้อนไปหมดเงินกู้ก็ต้องเสียรถก็ไม่มีใช้
แล้วต้องเช่ารถมาทำงานอีกวันละสี่ร้อยบาทค่าเช่ารถ
คือไปคุยมาแล้วเขาช่วยไม่ได้
เขาขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เขาบอกว่าแล้วกันเลยแล้วก็เขาบอกว่าอยากฟ้องให้ฟ้องเอา
ก็มีทนายของเขา อันนี้คือคำตอบ ใช่ใช่ครับ ป้าพยายามรักษาตัวเองว่าอย่าคิดมากนะ
เดี๋ยวจะคงจะมีเทวดาขี่มะขามมาช่วยเขาปลอบใจตัวเองอะค่ะ
คือทุกข์มั่งป้อนความสนุกมาในตัวเองมั่งคือไม่เครียดเราเครียดแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกวัน
นั้นเราก็ทุกข์ร้อนใจแล้วหลานเราเป็นคนดีอะ
คุณคิดดูเราปั้นมาเราเลี้ยงมากับมือเขาไม่เกเขาไม่อะไรเลยอะ
นี่ฮะหลังจากนั้นนี่ ทางเกิดกูลกับคุณยายก็ มาดูรถที่จอดอยู่ที่โรงพัก

ไม่มีเงินประกันคุณเขียนมาสอนห้าแสนบาท

ค่าประกันตัวหลานชายแสนนึงยังต้องกู้เงินกู้นอกระบบมาเนี่ยฮะ
ร้องไห้เลยฮะ

นี่แล้วมาจอดตากแดดอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ ป้ายตรงไหนเป็นเหตุเนี่ย ป้าเห็นรถเป็นไงป้า ฮะ ไม่อย่านางดี
ป้า เนี่ยไม่ใช่นางป้าเนี่ยหมายบาลา คิดถึง โอ้ห่วงไหมป้าห่วงไหม อืม ห่วงเขาคิดถึงมากเลยเนี่ยไม่ก็แต่วันนั้นน่ะที่ว่าที่ว่า ตากแดดตากฝนมากๆคิดถึง คิดถึงเขา รถคันนี้นี่ใฝ่ฝันมานานยังเนี่ย
ตั้งแต่สิบสองธันวาคมนี่จะครบเดือนแล้ว
ท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมศูนย์เขาส่งป้ายขาวมาให้แล้วนะ
ต้องเอามาเปลี่ยนที่ที่จอดรถของกลางของโรงพัก

คือไปดำเนินการให้เขาส่งใส่ป้ายขาวให้เขาตั้งนานก็เรียบร้อยแล้ว

คือบางคนกลัวแบบออกรถไม่ได้ทำยอดไม่ได้เอาป้ายแดงปลอมมาให้ลูกค้า
ทุกผู้ชมครับพันตำรวจเอกอำนวยพันนินน้อยผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยานะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยได้พิจารณาแล้ว
ได้คืนรถคืนให้กับทางฝั่งผู้เสียหายแล้ว
โดยให้ใช้ตัวบุคคลเนี่ยมารับรองให้
ส่วนคดีป้ายแดงปลอมได้ทำเรื่องถอนคืนเงินประกันให้

เนื่องจากตรวจสอบแล้วพบว่าผู้เสียหาย
ไม่มีเจตนาในการกระทำความผิด ค่ะ
เพราะเขาไม่รู้ว่ามันคือป้ายแดงปลอม
ส่วนเซลล์คนที่เอาป้ายแดงปลอมมาให้ใช้
ทางฝั่งผู้เสียหายต้องไปแจ้งความเองที่ท้องที่เกิดเหตุ

และหมายด้วยความเคารพนะทำไมตอนแรกไม่ไม่พิจารณา
หรือว่าลองตั้งต้นแบบนี้ไม่งั้นเขาก็ไม่ต้องมาลำบากตรงนี้ใช่ไหม
แล้วปัญหาเรื่องของป้ายแดงเนี่ยเราเคยนำเสนอข่าวไปพี่อุ๋ยจำได้ไหม

มีไอ้ปัญหาป้ายแดงปลอมเนี่ย
เพราะเขาไม่ยอมไปเอาป้ายแดงจริงที่ไปเปลี่ยนป้ายขาวแล้วก็เอามาเวียนใช้เร็วไงใช่ไหม
หลายครั้งค่ะที่มีปัญหาแบบนี้ ครับ